ค่ะไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะอย่างที่บอกไปค่ะ
ภาคใต้เช้านี้ฝนลดลงนะคะฟ้าเปิดหลายคนบอกว่า
เบาใจได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นลมแรงนะคะ
ส่วนอีสานสุดสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมเตรียมกอดอกหนาวสั่นได้เลยนะคะ
เห็นบอกว่ายอดดอยยอดภูเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงฮวบภาพ
ก็ถึงได้บอกนะฮะยอดดอยอาจจะหนาวจัดนะฮะและบางพื้นที่มีน้ำค้างแข็งด้วยนะคุณนะ
เห็นบอกว่าจะติดลบด้วยนะสำหรับอุณหภูมิค่ะ
จากการวิเคราะห์ผ่านภาพถ่ายดาวเทียมนะคะคุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะ
พบว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุม

ครับขาวเนี่ยนะฮะแล้วก็มีฟ้าฟ้าสีฟ้าเนี่ยที่มันดันมา
นั่นคือมวลอากาศเย็นนะ
เส้นสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาแล้วนะฮะ
ค่ะ แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและประเทศจีนตอนใต้แล้วนะคะสำหรับมวลอากาศเย็น
ในขณะที่ลมตะวันตกลมตะวันตกพัดพาความหนาวเย็นจากประเทศเมียนมา
เข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือนะคะ
ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง
แล้วก็อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนยอดดอยแล้วก็ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่
ที่บอกว่าหนาวจัดก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส
ถ้ายอดดอยยอดภูมันก็จะเรียกว่าหนาวจัดแล้วนะฮะ
คือยอดดอยคุณอุณหภูมิอาจจะลดลงไปอยู่ที่ สี่ถึงสิบสาม องศาเซลเซียส
ส่วนยอดภูที่ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงไปอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นที่ปกติพื้นที่ราบนะคุณนะ
ถ้าเป็นภาคเหนืออุณหภูมิอยู่ที่ สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส
ตามในเมืองตามถนนเนี่ยคุณอุณหภูมิประมาณเท่านี้
สบายเลย ส่วนอีสานเนี่ยตามถนนหนทางตามในเมืองเนี่ย
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสก็ถือว่าหนาวเหมือนกันนะคุณ
ค่ะคือพื้นที่ราบเนี่ยสบายหน่อย
แต่ว่าบนยอดดอยยอดภูเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เตือนเลยนะคะ
ว่าขอให้ประชาชนดูแลเรื่องของสุขภาพ
เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงด้วยนะคะ
สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้
ตอนนี้มีกำลังอ่อนลงนะคะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลง

ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรง
โดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงสักประมาณสองเมตร
ไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป

บริเวณฝนฟ้าขนองมากกว่าสามเมตรค่ะ
เพราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่ออีกหนึ่งวันด้วยนะคะ
ส่วนเรือประมงทั่วไปหลีกเลี่ยงการเดินเรือ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองด้วยนะครับ